เพราะว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูงูกับแก่
งูเขียวกับตุ๊กแกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม โอ้นี่มุงดูกันเลย
มามุงดูสิพี่เบิร์ตขาดอมขาคุณผู้ชม

เดี๋ยวขอซูมดูใกล้เขาบอกว่าเฮ้ย
นี่ไม่เคยเห็นแบบเห็นแบบเต็มตานี่
โอ้นี่ไง มันงับหัวหรือมันอะไรอะ ใช่
งูเขียวกินตับตุ๊กแก่
คุณผู้ชมค่ะจุดตรงนี้อยู่ใกล้กับบ้านสองสามเก้าที่หมู่สิบ

แล้วมามุงดูกันแบบนี้เนี่ยมันกำลังพันกันอยู่เลยค่ะ
แล้วงูนี้มันไม่ใช่แค่งับหรือกินตับแต่มันงับหัวไปหมดเลยอะ

เพราะปกติเราจะเห็นอะไรภาพที่มันเคยออกเป็นข่าว
คือตุ๊กแกอ้าปากแล้วงูเข้าไปกินตับตุ๊กแก
แต่อันนี้งูอ้าปากแล้วตุ๊กแก่เข้าไปจะกินตับงูหรือไง
ไม่หรือว่าตุ๊กแกมัน จะเข้าไป มันจะเข้าไปตรวจ ภายในให้งูหรือเปล่า เออ หรือเพลียงพล้ำ ดูสิดูสิ เออ

จะเกิดอาเภษอะไรหรือเปล่าฝนจะแรงน้ำ
ท่วมข้าวจะยากหมากจะแพงจะมีโรคภัยหรือเปล่า
แล้วเขาบอกว่าเอ๊ะหรืออันนี้งูมันอดหยากมันหากินไม่ได้จริง

มันกินตัวแล้วอะจะกินไปทั้งตัวแล้วแต่ใดก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชม
มองเป็นเลขเสมอค่ะ เลขอะไรเดีย ครับ
บางคนบอกว่าเอาแปดไหมล่ะเอาหกไหมล่ะเอาเก้าไหมล่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกบ้านเลขที่คุณผู้ชมยังจดอยู่ไหม
วันนี้แหละวันนี้รวยวันนี้รวยแล้วไปคุยกับยายทวดนะ
ทวดวัยเก้าสิบสี่ปีที่เป็นเจ้าของที่นาตรงนี้
ยายบอกว่าโอ๊ยยายเอ้ยยายเกิดมาเนี่ยยาย เพิ่ง เนี่ย
เนี่ยตั้งแต่เล่ามานะเหมือนตรงนี้
งูเนี่ยกินตุ๊กแกทั้งตัวเนี่ยยายก็เกิดมาเก้าสิบสี่ปีแล้วลูกเอ้ย
ยายก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน

เอากลับบ้านสิพวกเรา แยกย้ายแยกย้าย

เอาภาพมาให้ดูนี่แบบเหมือนสารคดีสัตว์โลกไหมล่ะ
เออ หิวจัดหรือไงไม่รู้นะ